ในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งของประเทศจีนเกิดเหตุการณ์ขึ้น
เป็นเหตุการณ์ที่รถยนต์คันหนึ่งสีดำนะคะเข้าไปเติมน้ำมัน
แต่ว่าพนักงานในปั๊มน้ำมันบอกว่าให้ขับวนไป
เพื่อที่จะไปเติมที่หัวจ่ายอีกจุดหนึ่ง
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อนะคะไปชมคลิปกันก่อนค่ะ
นี่คือภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง
ในประเทศจีนนะคะเมื่อรถยนต์สีดำที่ปรากฏในภาพ
เข้ามาเติมน้ำมันที่ปั๊มแห่งนี้
เด็กปั๊มบอกว่าให้คนขับรถยนต์นั้นวนไป
ที่ตู้จ่ายน้ำมันอีกด้านหนึ่ง
เธอก็ได้เดินไปรอเพื่อที่จะให้บริการ
แต่แล้วรถยนต์คันนี้ค่ะพุ่งชนเด็กปั๊มรายนี้อย่างแรงนะคะ
ร่างของเธอถูกอัดกระแทกกับตู้จ่ายน้ำมันค่ะ
ขณะนี้ยังไม่มีรายงานว่าเหตุการณ์ครั้งนี้
เกิดขึ้นจากความตั้งใจของคนขับรถยนต์
หรือว่าเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจากความประมาทเลินเล่อค่ะ